ไม่อยากให้ใครต้องได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายมาก

ดูเหตุการณ์ในภาพนะคุณผู้ชมเนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านห้างทองอิสลามนะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมตำบลตุยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ผู้หญิงในมือเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเธอซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มา
ผู้หญิงด้านขวามือนะเธอซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาจอดที่หน้าร้านแล้วเนี่ยยื่นมือมาเนี่ยทำทีมาขอดูสร้อยข้อมือทองคำที่ในร้าน
ซึ่งเจ้าของร้านก็ให้ดูไงฮะ การ ลองอะ ก็ต้อง ยอมก็ต้องลองสวมสวม ใส่ดู
ถูกต้องค่ะเอามาให้ดูลองใส่ชอบอันนั้นไหมอันนี้ไหมนะคะ
ปรากฏว่าพอเธอลองใส่สร้อยข้อมือไปแล้วเธอค่อยขยับค่ะ
ขยับเดินไปที่บริเวณประตูหน้าร้านแล้วจู่ทำไง วิ่งออกจากร้านไปเลย ทำไง
แล้วจังหวะนี้เจ้าของร้านคือเผลอด้วยนิดนึงแล้วเธอก็วิ่งพลวดออกไป
คุณดูค่ะหายวับไปเลยอะเจ้าของร้านค่ะชื่อว่าคุณอิลฮามยูโซะนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่า เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละที่ผ่านมานี่เองผู้ก่อเหตุนะคะเข้ามาทำทีว่าจะมาซื้อทองอะ
ตอนแรกไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยแล้วก็ลองสร้อยข้อมือไปสองเส้น
ตัวเขาก็ยกออกมาให้ลองอะเนาะดึงเส้นผ่านไปปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเริ่มขยับขยับ
เดินออกไปแถวหน้าร้านแล้วตะโกนถามผู้ชายที่มาด้วยกันเหมือนเหมือนขยับไปถามว่า
เต้งสวยไหมอะไรประมาณนี้ เหมือนเหมือนจะถามคนข้างนอกอะค่ะเออ
ถามเสร็จจากนั้นก็วิ่งพลวดออกจากร้านไปแล้วก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์
หลบหนีหายไปเลย ซึ่งล่าสุดนะคะเขาได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ทางเจ้าของร้านเนี่ยและทราบมาว่ายังไงรู้ไหมว่า
ผู้ก่อเหตุรายนี้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ในพื้นที่อำเภอหนองจิกแต่ยังไม่เคยถูกจับได้สักที
ก็หวังนะหวังว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะติดตามตัว
แล้วก็จับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะอย่างที่บอกว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งทำไมถึงยังจับไม่ได้
ร้านทองแห่งนี้ค่ะเคยมีคนปีนกำแพงเข้ามาทางหลังคาด้วยนะ
ตอนนั้นคือมาขโมยเป็นเงินสดไปแล้ว
เงินสดนี้ถูกขโมยไปประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันบาทช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเองอะคุณ
ผ่านมาไม่ทันไรเนี่ยมิถุนายนเนี่ยปลายเดือนเนี่ยโดนอีกแล้ว
ตอนนั้นก็ไม่สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้เหมือนกันนะ
เอาเป็นว่ายังไงดีคุณร้านอาจจะต้องเพิ่มมาตรการเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อาจจะต้องมีรอปภหรือว่าอะไรต่างที่ที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยหน้าร้านช่วย
หรือว่ามีตำรวจหรืออะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ยังไงก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกอีกแรงหนึ่ง
เพราะว่าไม่ใช่แค่ร้านเขาที่เคยโดนร้านอื่นก็เคยเพราะว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อยเนาะ
เอาหลักฐานไปจับกลุ่มให้ได้นะคะ